เหมือนเรื่องนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันค่ะ
หวดนึ่งข้าวเหนียวที่เรารู้จักกันนี่แหละ

ยิ่งถ้าหากว่าปล่อยหวดไว้กับเด็กตัวเล็ก
แล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
นี่ไงคุณผู้ชม เด็กติดหวด ติดอย่างนั้นได้ไง คือหัวโผล่ออกมาคุณผู้ชม คุณชนะ
ดูสิคะ น่าสงสารน่าเห็น น่าสงสาร

ไม่รู้ว่าหนูน้อยเนี่ยไปเล่นท่าไหนนะคะมันถึงออกมาเป็นแบบ
นี้ค่ะแล้วตอนจะออกออกยังไงล่ะทีนี้
ได้สิตอนเข้าน่ะเข้าง่ายปากมันกว้าง
แต่พอตอนจะออกมัน
ปากมันแคบสุดท้ายต้องตัดค่ะครับตัดออกเลยค่ะหวดก็ต้องต้องพัก

ปล่อยให้น้องติดอยู่ในหวดแบบนี้
โอ้โหตอนแรกนะน้องเขาก็ดู

อกตกใจเหมือนกันหน้าเสียหน้าซีดเหมือนกันนะ
แต่พอเอาออกได้ก็โล่งไปแอบงงนิดหน่อยนะว่าเกิดอะไรขึ้น
เด็กบางทีไม่รู้ภาษีภาษาจริง
เพราะไม่รู้ว่าเขากำลังเล่นอะไรทำอะไรอะไรที่อันตรายกับเขาหรือเปล่า
อันนี้เราต้องช่วยสอดส่องดูแลจริงยังจะติดใจอยากจะเล่นอีกตามภาษา
อันนี้ก็ต้องฝากแล้วกันนะคุณผู้ชมอุปกรณ์ในบ้านเราข้าวของที่เราไม่คิดว่าจะเป็นอันตราย
บางทีถ้าอยู่ในมือเด็กเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษด้วยอันนี้ฝากเตือนนะคะ